พามาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้ชายคนนี้นะคะ
เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เขาขับรถส่งของที่ชนบุรี
งงมากกับเหตุการณ์นี้คือเขาขับรถมาดีๆอะค่ะ
แล้วก็ถูกรถกระบะเนี่ยขับตามมาประกบแล้วก็ยิงใส่ไปกว่าสิบนัด
เจ้าตัวยังงงเลยค่ะขับรถมาดีดี
แล้วทำไมมาถูกยิงใส่แบบนี้พอยิงเสร็จก็ชิ่งหนีไปเลย ครับ
คุณผู้ชมคะตำรวจสพหนองขามเขาได้รับแจ้งว่ามีรถกระบะเนี่ย
ถูกยิงถูกประกบยิงกระสุนไปเจาะท้ายรถค่ะ
เหตุเกิดบนถนนสายมาบเอียงแหลมฉบังช่วงวัดเขาชีธรรมนิมิตร
ฝั่งขาเข้าแหลมชะบังนะคะที่เกิดเหตุก็ไปเจอรถกระบะเนี่ยค่ะ
ติดตู้บรรทุกของอยู่นะคะทะเบียนหนึ่งทพฮนกฮูกเจ็ดสองหนึ่งศูนย์นะคะ
เป็นรถอีซูซูสีขาวก็จอดอยู่ริมถนน
มีนายธเนธนนทรัฐอายุยี่สิบแปดปีเขาเป็นคนขับ
ยังตกใจกับเหตุการณ์อยู่เลยค่ะก็พาเจ้าหน้าที่ไปชี้จุดเกิดเหตุที่ท้ายรถ
ยังมีรอยกระสุนทะลุไปเลยนะคะสามจุดเจ้าหน้าที่เขาก็บันทึกภาพเป็นหลักฐานเอาไว้
สอบถามนายธเนศว่าเกิดอะไรขึ้นเจ้าตัวเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
มฉบังระหว่างทางก็แวะเติมน้ำมันที่ปั๊มปตทเขาชี
จากนั้นก็ขับรถออกมาตามปกติจู่ๆนะคะมีผู้ชายขับรถกระบะ
อีซูซุสีดำขับรถตามมาประกบด้านข้าง
จากนั้นลดกระจกลงตะโกนด่าก่อนแล้วก็คว้าปืนไม่ทราบขนาดออกมา
กระหน่ำยิงไปที่ท้ายรถกว่าสิบนัด

แล้วเขาก็พอพอพอขึ้นเนินมาปุ๊บเขาเปิดกระจก ไม่รู้ว่าพูดว่าอะไรแต่สันนิษฐานว่าสักอย่างแล้วก็ชัก
ปืนออกมาแต่ยังไม่ยิงครับแต่พอหลุดเขามาปุ๊บแล้วเขาก็จะประกบข้างยิงยิงใส่
ยิงใส่เลยแต่ผมเบรก เบรกแล้วก็เร่งความเร็วแล้วก็ เพื่อจะปาดหน้าเขาเพื่อไม่ให้เขามาประกบข้างยิงผมไล่มาเรื่อยๆจนมาเนี่ยมาถึงตรงเนี้ย

กล้องวงจรปิดตามล่าตัวคนก่อเหตุ
เพื่อนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ ครับ